ราวที่ทำให้สังคมน่าอยู่แล้วก็ยิ้มได้กันบ้าง
ผู้พิการวิวแชร์กำลังจะข้ามถนน
คนขับรถเมย์จอดรถเอาไว้เลย
แล้วลงไปพร้อมกับกระเป๋ารถเมย์เพื่อไปช่วยครับ
ไม่ได้มีแค่พี่คนขับกับพี่กระเป๋านะ
คนที่อยู่ตรงนั้นก็ช่วยด้วย
ไปอะไรอย่างนี้ก็มีคนถ่ายคลิปเออมันเป็นภาพที่ที่ดีอะ

แต่ว่าต้องช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
นะครับอันนี้เป็นพนักงานขับรถสายปอสายแปดนะฮะร่มเก้าสะพานพุทธ
แล้วก็พี่กระเป๋ารถเมย์ครับ
เห็นไหมว่าเขาจอดรถไว้ฝั่งนู้นเลยเขายอมจอด
แล้วก็เนี่ยฮะนะฮะมาพาผู้พิการวิวแชร์ข้ามถนนครับ
ก่อนจะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เอาไปโพสต์
คือเป็นการชื่นชมชื่นชมทั้งสองท่านที่ที่ทำหน้าที่
จากให้บริการคนขึ้นรถเมย์แล้วยังให้บริการพี่ที่เขานั่งวิวแชร์เป็นผู้พิการด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามไปยังอู่รถเมษายแปดเคหามร่มกล้าวครับ
อยู่แถวลาดกระบังจะไปพูดคุยกับพี่สองท่านนี้
แต่ว่าเป็นวันหยุดของเขานะฮะก็เลยไม่ได้เข้ามาทำงาน
ก็เลยไม่ได้มีโอกาสพูดคุยสัมภาษณ์กันก็จะให้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยนะครับ
แต่ว่าไปคุยกับเพื่อนร่วมงานของทั้งสองคนคือคุณรุจนีก็บอกว่า
ก็ทำงานกันมานะอาชีพบริการไม่ว่าจะเป็นคนปกติคนพิการก็ต้องบริการทุกคน

แต่มันคือจิตสำนึกของคน
ใช่ค่ะ จิตสำนึกของคนทำงานผู้ให้บริการ

และผู้โดยสารก็เปรียบเสมือนญาติที่เราต้องดูแล

เปรียบเสมือนญาติที่เราต้องดูแล
เหมือนญาติเราพี่น้องเราต้องดูแลเขาอย่างดี
เพราะมันเกิดจากความรู้สึกดี
ซึ่งกันและกันทางผู้ให้และผู้รับ

แต่ว่าโอ้โหขนาดเป็นเพื่อนร่วมงาน

เขาค่ะเพื่อเพื่อเพื่อที่เราจะนำเขาไปจากบ้านเราไปไหนที่เขาจุดมุ่งหมายที่เขาจะไปอะค่ะเราก็ต้องปลอดภัยค่ะเราก็ต้อง support เขาคนพิการนะคะเขามีความคือว่าทาง
ร่างกายเขาไม่ไม่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ช่วยตัวเองได้น้อย เราในฐานะพนักงานของอสมกเราต้องดูดูแลผู้โดยสารให้ดีที่สุด
ให้ปลอดภัยก็ขอบคุณนะคะเพราะว่าเราอยู่ร่วมสังคมเดียวกันนะคะในการช่วยเหลือ ทั้งผู้ผู้ด้อยโอกาสหรือว่าผู้ที่ ในสภาวะปกตินะคะคือการมีน้ำใจนะคะมันเป็นมันเป็นลักษณะนิสัยของคนไทยเราเราเราด้วยค่ะ ผมฝากผู้บริหารขสมกนะครับ
พนักงานทำดีขนาดนี้คิดดีขนาดนี้
ให้รางวัลซะหน่อยดีกว่าเป็นขวัญกำลังใจ